ทั้งคดียาเสพติดแล้วก็คดีพยายามฆ่าค่ะ
คนร้ายเนี่ยหนีไปแล้วก็เริ่มจนมุมก็ยิงเบิกทางมา
สุดท้ายถูกตำรวจยิงสวนจนบาดเจ็บ
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่
ตรวจสอบรถของคนร้ายพบว่าบริเวณใต้เบาะหลังเนี่ยทำเป็นช่องลับ
เอาไว้ซ่อนยาเสพติดจำนวนหลายช่องค่ะ
แล้วก็เจอยาบ้าหนึ่งพันเมตรซุกซ่อนอยู่ด้วย
สอบสวนแฟนสาววัย ยี่สิบสอง ปีของผู้ต้องหาก็ยอมรับบอกว่า
จะคบหากับแฟนหนุ่มคนนี้ได้ไม่ถึงปี
มารู้ทีหลังค่ะว่าแฟนนุ่มไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ห้ามไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าแฟนไม่ยอมฟัง

ไปค้นเพิ่มเติมที่หอพักของผู้ต้องหาก็ไปเจอยาบ้าเพิ่มอีกเกือบ สามพัน เมตรค่ะ
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหานายชัยชนะยะโสภา
มีหมายจับของศาลที่จังหวัดฮอตอยู่แล้วนะคะ

และข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานพื้นที่อำเภอฮอตค่ะ
ได้หลบหนีไปเช่าอยู่หอพักลานทอง
ตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจเข้าปิดล้อมผู้ต้องหาก็ไหวตัวทัน
ค่ะขับรถหลบหนีพร้อมแฟนสาวแล้วก็ชักปืนยิงเปิดทาง
แต่ปรากฏว่าถูกตำรวจยิงสกัดเข้าที่ขาขวา
ก่อนจะถูกควบคุมตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดกำลังเฝ้าผู้ต้องหาป้องกันการหลบหนี
เพื่อจะรอนำตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ